เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของพ่อกับแม่ที่มีต่อลูกเหมือนกัน
แต่มันจะถูกมันจะเหมาะไหมยังไงคุณผู้ชมลองดูนะ
คือลูกชายเนี่ยถูกตำรวจไล่ตามมาเพราะว่าไปส่งยา
ตำรวจก็ไล่ตามจะมาจับลูกชายไว้ตัวทันวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำในบ้าน
พ่อแม่เห็นตำรวจมาเยอะกลัวว่าตำรวจจะทำร้ายลูก
แม่คว้ามีดพระเลยค่ะแล้วยืนขวางหน้าห้องน้ำหน้าบ้านไม่ให้ตำรวจเข้า

แม่ก็ถือมีดพระขวางไว้ไม่ให้ตำรวจคนไหนผ่านประตูนี้เข้าไปได้เลย
ลูกเสื้อฟ้าที่วิ่งมุดเข้าไปตอนแรก

แล้วที่แม่ร้องไห้โวยวายบอกลูกเขาจะฆ่าตัวตายเนี่ย
คือเป็นจังหวะที่อยู่ทั้งแม่และตำรวจที่ยืนอยู่ด้านนอกได้ยินเสียงขึ้นลำปืนค่ะ

โอ้โหคือจังหวะที่เมื่อกี้มีตำรวจคนหนึ่งจะพยายามบุกเข้าไปใช่ไหมคะ
นั่นคือพอเขาได้ยินเสียงขึ้นลำปืนแล้วเขาเลยจะรีบบุกเข้าไป
เพราะกลัวว่ามันจะเกิดเหตุอันตรายแม่ก็ยิ่งสติหลุดเลยค่ะเพราะกลัวว่าลูกจะฆ่าตัวตาย
สุดท้ายตำรวจต้องชาร์จ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าไอ้จังหวะเหตุการณ์ชาร์จที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจพยายามเจรจากับคุณแม่มาหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ
แต่ตอนแรกเหมือนแม่เนี่ยกลัวว่าบอกว่าตำรวจจะมาฆ่าลูกกลัวตำรวจจะฆ่าลูก
ใช่เพราะเห็นตำรวจมากันหลายคนแล้วตำรวจมีปืน
แต่ตอนหลังเนี่ยบอกว่าลูกจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เพราะได้ยินเสียงขึ้นลำปืนอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
ตอนที่ว่าเจรจาแล้วก็ต้องส่องเข้าไปดูใช่ไหม
ใช่เขาคุยกันอยู่ชั่วโมงนึงค่ะแต่แม่ไม่ยอมเอาตัวออกจากหน้าประตูเลย
คือจะขวางไว้เพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะทำร้ายลูกชายค่ะ
ก็คุยคุยแล้วคุยอีกนี่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะคะ
คุยอยู่ชั่วโมงนึงแม่ไม่ยอมออกเลยจริงจนกระทั่งได้ยินเสียงขึ้นนกขึ้นไก่ของปืนนั่นแหละค่ะ

ตำรวจเนี่ยถอยฉากออกมานิดหนึ่งก่อนแล้วปรึกษากันว่าเอาไงดี
และตัดสินใจบุกเข้าไปชาร์จเลย

ใช่ค่ะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดคือตำรวจเองก็กลัวเหมือนกันนี่แหละ
ที่เมื่อกี้ตำรวจบอกว่าจะไปช่วยอยู่เนี่ยจะไปช่วยลูกแม่เนี่ย

นั่นแหละซึ่งหลังจากที่ตกลงแล้วตำรวจก็เลยบุกเข้าไปชาร์จ
ว้ามีดแย่งมีดจากมือแม่ออกมาได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ดึงแม่มาสงบสติอารมณ์แล้วก็เข้าไปนำตัวในป้อมออกมาจากห้องน้ำ
จริงเป็นพ่อกับญาติช่วยพาออกมา

นี่ค่ะพาออกมาแล้วนี่นี่
ตอนแรกนี่วิ่งมุดฟึดเข้าไปเลยเข้าไปเลยค่ะ
พอพาออกมาเสร็จก็ให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในห้องน้ำก่อน ไม่ค่ะไม่ ในห้องน้ำเจอ คือตกลงเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ
มีกระเป๋าสะพายสีดำหนึ่งใบวางอยู่อืมมีมือถือถูกวางอยู่ในขันน้ำด้วย
นี่มีกระเป๋าหนึ่งใบวางอยู่มีมือถือวางอยู่ในขันน้ำ

แต่เจอลูกซองยาวหนึ่งกระบอกและกระสุนอีกหนึ่งนัดค่ะอืม
เจ้าหน้าที่ก็ยึดทุกอย่างไว้ไปตรวจสอบนี่นี่
ก็น่าจะเป็นเสียงขึ้นไกลปืนกระบอกนี่แหละ
กับพ่อก็เลยพาตัวในป้อมไปยืนกลางถนน

ให้ถอดชุดออกทีละชิ้นถอดเสื้อถอดกางเกงถอดทุกอย่างรวมถึงถอดกางเกงในด้วยกลางถนนถอดตรง

กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรกำแพงเพชรไปสอบปากคำกัน

คือการจับกลุ่มครั้งนี้ตำรวจบอกว่า

ป้อมเป็นคนเอายามาวางส่งให้ตามจุดนัดพบ

พอจังหวะจะบุกเข้าไปชาร์จเนี่ย

ว่าเขาเอายาบ้าไปวางที่จุดนัดหมายจริง

แต่เขาไม่รู้ว่ายาบ้าในนั้นมีกี่เม็ด

ใส่ถุงยัดในกระป๋องกาแฟยี่ห้อหนึ่งค่ะ

เดี๋ยวก็จะต้องมีการส่งตัวให้พนักงานสอบสวน

อ้าวแล้วป้อมไปรับยามาจากไหน

ป้อมบอกไม่รู้มียากี่เม็ดนี่ไม่เท่าไหร่

ส่งฟ้องศาลจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะฮะ
ข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่ง

ตอนนี้ส่งคืนให้กับเจ้าของไปแล้วนะครับ

ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของเขานะว่าจะเอายังไงต่อ

นะวันนี้มาทำเรื่องขอประกันตัวลูกชายออกมาสู้คดี

บ้านที่ลูกชายเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
มันเป็นบ้านญาติที่อยู่ติดกัน

อยู่เนี่ยมีรถหลายคันขับเข้ามาที่บ้าน

คนที่ลงมาก็ควักปืนขึ้นมาทำท่าจะยิง
แล้วแม่ก็เห็นว่าลูกชายเนี่ยถูกวิ่งไล่จับ

กลัวลูกจะถูกฆ่าตาย

ที่มาไล่วิ่งไล่กันแบบนี้เหมือนจะยิงกันขนาดนี้
ส่วนเสียงที่ได้ยินในห้องน้ำเหมือนเสียงแบบ

กำลังแย่งมีดกับลูกชายในห้องน้ำ

แต่แม่เชื่อว่าไม่ใช่คนขาย

บอกว่าถ้าโดนจับยอมตายดีกว่า

แล้วก็ไปแย่งมีดแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้ลูกเนี่ยออกมามอบตัว

ว่าลูกชายผมเนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์ได้

พ่อแม่หนูยอมตายหนูไม่ยอมติดคุก

อย่าทำอย่างนั้นลูกก็เสียงพนันมันหักเป๊ะ
หักออกเป๊ะผมก็วิ่งเข้าดันเข้าหาประตู

ไม่ใช่ที่แรกก็นึกว่าเป็นปืน
นี่ฮะคือพ่อกับแม่ของป้อมเขาก็ยืนยันว่า
จะประกันตัวลูกชายออกมาเพื่อต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดนะฮะ
คือเขาบอกตำรวจทำเกินกว่าเหตุ

ความจริงบอกกันดีก็ได้

แต่เรื่องเสพเนี่ยพ่อกับแม่เขาบอกใช่

แต่ถ้าเกิดเขากลับคำตอนหลังไงใช่ไหม
ก็ต้องไปดูเรื่องลายนิ้วมือว่าเป็นหลักฐานที่มันจะมันใช่ตัวตนจริงของเขาหรือเปล่า